เขาว่ากันว่าคือเมาส์แรงมาก

ใช้คำนี้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็น
ชาวเน็ตทั่วไปเข้าใจกันอยู่แล้วคำว่าคันในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอาการทางผิวหนังใดทั้งสิ้นนะคะ

บอกว่าทำไมชอบเปลี่ยนสามีบ่อยใครก็ชอบ
เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นดิฉันดิฉันไม่โกรธเลยนะคะ
ถ้าเราเปลี่ยนสามีบ่อยแสดงว่าเราสวย

ถ้าคันเราไปหายาแก้ได้โอ้นะคะแต่ว่าพี่บุ๋มเขาคาแรคเตอร์อยู่
รายการเราจะไปอยู่หลังเที่ยงคืนนะคะ
เขาบอกว่าเจอคนแบบนี้นะคะไม่ยอมค่ะ
ก็ตอบกลับไปเลยเพราะว่าไม่มีใครอยากจะครองสถานะเป็นแม่ม่ายอยู่แล้ว
แล้วก็การแต่งงานรอบที่สองมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอันนี้ฉันเห็นด้วยนะ
แต่ถึงจะเจอคนคอมเมนต์แรงอีกสักแค่ไหน
คุณพี่บุ๋มบอกเลยว่าไม่หวั่นเดี๋ยวไปฟังปนัดดาวงผู้ดีกันเลยค่ะ
เราก็เลยต้องเขียนชี้แจงในมุมของเรามากกว่าเพราะว่าเราก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นม่ายของเรานะ
ว่าต่อให้เป็นม่าย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแรดได้หรือเราจะทำอะไรไม่ดีได้
การแต่งงานเพื่อประกาศให้คนรู้เพื่อรู้ว่าการเป็นม่ายของฉันฉันมีลูกสาว
ฉันก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างกับเขาแต่ไม่ใช่ว่าจู่
อยากจะมาด่าก็มาด่าดาราก็คนคุณไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราก็อยากจะเขียนให้ทุกคนได้เห็นว่าการเป็นม่ายของฉันฉันก็มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกันว่างพี่ว่างพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์พี่โพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์มากกว่าแล้วอยากจะเป็นกำลัง
คุณยังก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้ คุณยังมีความรักได้ คุณต้องเข้มแข็งแล้วทำให้เหมาะสมแค่นั้นเอง ใช่ ค่ะ เห็น ด้วย ตราบ ใดที่ ผู้หญิง เรามองเห็นคุณค่าของ
ตัวเราเองเชื่อว่าผู้ชายล้านแปดทั่วโลกก็ต้องเห็นค่าเราเหมือนกันอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่ปากคนคุณอยู่ที่ใจเราว่า
เราจะคิดยังไงให้ค่ากับตัวเองยังไงไม่ต้องไปคิดว่าเป็นม่ายหรือเป็นอะไรเป็นโสดไม่เกี่ยวนะคะถ้าตัว
คุณเองมองว่าใจคุณสูงเนี่ยคุณก็จะสูงนะคะ